นี่พาไปดูที่บางแสนชนบุรีกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่ามันระทึกเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมันจะหักโค้นลงมาหรือเปล่านะคะ

คือแกนกลางเป็นเหล็กแล้วก็มีปูนเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวคุณดูนะค่อยเงินหน้าขึ้นไปนะ

มันปูนเนี่ยมันถูกกระท่อออกมาแล้วอะ

เขาก็กลัวว่ามันจะหักโค้นลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้นเรื่องเนี่ยเกิดจากผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่า

ภาพเสาไฟฟ้าสภาพสึกกร่อนนะคะ
เห็นแต่เส้นเหล็กโผล่ออกมาชัดเจนแบบนี้

มันแค่กระเทาะไม่เป็นไรใช่ปะ

เทศบาลเมืองแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี
ถามไปที่เทศบาลเมืองแสนศุกร์ชนบุรีค่ะ

ไม่รีรอนะคะลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปสำรวจเพราะถือว่าเป็นความเดือดร้อนจริงนะคะ
ที่หาดบางแสนตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี

ทีนี้ไปดูตรงริมถนนเรียบหาดบางแสน

ไปพบเสาไฟฟ้าขนาดกลาง

มีสายไฟสายสื่อสารจำนวนมากคุณ
แต่ช่วงต้นของ ค่อนไปทางด้านบนเนี่ย

เกรงว่ามันจะหักโค้นลงมาได้ตลอดเวลา

แล้วก็สายสื่อสารต่างมันยึดพันไว้

สอบถามคุณมณีทองสุกแม่ค้าขายของบอกว่า

กลัวว่าวันดีคืนดีเสามันจะหักโค้นลงมา

หรือคนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการนำ

เสาแบบนี้เนี่ยแล้วมันอยู่ริมทะเลนะ
ลมสองไอเกลือ
มันอาจจะทำให้เสานี้มันยิ่งกัดกร่อนขึ้นได้

บางแสนใช่ไหม ชลบุรีใช่ไหม ครับ

วันนี้เดี๋ยวแก้คอยดูคอยดู เดี๋ยวรอนายกตุ้ยว่าไงนะคะ